ตลอดข่าวอาทิตย์นี้จะพาคุณผู้ชมไปร้านลาบนั่งยางสไตล์วินเทจกับเมนูขั้นเทพขวัญใจชาว biker เชียงใหม่
เอาใจคนไม่ชอบเมนูข้าวกันบ้าง กับร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเสี่ยงโชคที่เปิดขายมานานกว่าร้อยปี
ข้าวเกรียบปากหม้อยักษ์อันใหญ่ๆไส้เยอะๆกินแค่หนึ่งอันก็อิ่มแล้ว
ตบท้ายด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทุ่งกังหันลมห้วยบง ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา